ความคืบหน้ามาสำหรับกรณีแก๊งบางบัวทอง มีทั้งความคืบหน้าของคดีของลาลาเบล
แล้วก็คดีของพริตตี้เดียด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการไปจับตัวโมเดลลิ่งเดียแล้ว
และมีการออกหมายจับน้ำอุ่นเพิ่มในข้อหาซ่องโจรด้วยเดี๋ยวไล่เรียงกันไปทั้งสองคดีเลยนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
เดินทางมาที่สพบางบัวทองเพื่อแถลงการจับตัวนางสาวกฤตยาฤทธิ์มังกรวัยยี่สิบสี่ปี
หรือว่าโมเดลลิ่งเดียจากการสืบสวนเพราะว่าเป็นคนที่ติดต่อส่งให้นางสาวทิติมา
นรพันธ์พิพัฒน์หรือว่าลาลาเบลแล้วก็นางสาววิริยาพรงามผลหรือว่าเดีย
ไปรับงานเอ็นเตอร์เทนที่บ้านย่านบางบัวทองเนี่ยแหละค่ะจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ค่ะคือตอนแรกโมเดลลิ่งเดียก็ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำ
แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
โพสต์โซเชียลทั้งอะไรบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวก็โพสต์
ชวนให้ไปทำงานเฉยอะไรแบบนี้
ที่ส่งงานให้กับบ้านหลังนี้นะคะ

แต่ข้อหาที่เธอโดนเนี่ยข้อหาที่ว่าเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงเนี่ย
ซึ่งหลังจากสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เรื่องการประกันตัวก็ต้องรอขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ทีนี้ประเด็นเรื่องการปล่อยคลิปในงานปาร์ตี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นการข่มขู่พริตตี้เดียหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องพิจารณาเพิ่มเติมก่อน
คดียังไม่สิ้นสุดนะคะเพราะจะมีการเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
และการตรวจคราบอสุจิบนผ้าห่มที่พริตตี้เดียเอาไปให้ตำรวจเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่
ที่เราแจ้งไปเรื่องเป็นธุระจัดหาเกี่ยวกับ ทำอนาจารเกี่ยวกับทางเพศใช่ไหมฮะแต่ก็รับในเรื่องที่ที่ว่าเป็นคนจัดให้น้องมาชงเหล้า แล้วได้เงิน เปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยไม่หรอกยิ่งออกมาเยอะๆยิ่งชอบใหญ่เลยจะได้เอามาเป็นประโยชน์กับทั้งทั้งทั้งสองฝ่าย เขาก็อาจจะมองว่าเห็นไหมล่ะ
เอ่อน้องเขากินเองอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นเนี่ย
เราก็จะได้ไปถามว่าแล้วก่อนหน้านั้นคุณถ่ายอะไรมั่ง
มันภาพมันอาจจะออกมาเป็นตอนตอนแต่ก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรอะ
หลังจากนั้นคุณทำอะไรอะเนี่ยเราก็ต้องเอาให้หมด
ใช่ไหมคุณไม่ใช่เอาเฉพาะคุณดื่มเหล้า ก็ยิ่งออกมาแสดงว่า
ผมจะได้รู้แล้วน้องมีคลิปนะไปขอมาให้หมดสิ
ส่วนกรณีคดีของลาลาเบลนะคะรัชเดชวงธบุตรหรือว่าน้ำอุ่น
ที่ตอนนี้ก็ถูกจับขังอยู่เนี่ยสารจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับเพิ่มแล้วด้วย
ในข้อหาซ่องโจรคือโดนข้อหาเดียวกันกับแก๊งบ้านบางบัวทอง
โซฟาแดงหกคนก่อนหน้านี้ค่ะเพราะพนักงานสอบสวนเขาบอกว่า
เขาเจอหลักฐานที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทอง
แต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดในตอนนี้เพราะว่ายังอยู่ในสำนวนคดี
จริงก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะก็ออกมาพูดนะว่าเขาก็เจอหลักฐานเด็ดเหมือนกันว่าน้ำอุ่น
เป็นเพียงแค่ตัวละครตัวละครหนึ่งที่ถูกจัดฉากมา อืมคือเป็นลักษณะที่ว่า
คดีสองพื้นที่อะค่ะทั้งในพื้นที่บุคโลอืม
ซึ่งเป็นพื้นที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นเป็นคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
กับพื้นที่สพบังบัวทองคดีพริตตี้เดีย
คือมันมีหลายอย่างที่อาจจะเชื่อมโยงกันได้ทีเนี้ยในพื้นที่ของบางบัวทองเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจเขาก็แถลงข่าววันนี้อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ยินเสียงไป
คือตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้มีผู้ต้องหาที่เป็นคดีในส่วนของการปาร์ตี้อยู่ในบ้านย่านบางบัวทองแปดคนแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้คือหกคนก็คือที่นำเสนอข่าวไปแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
แล้วก็ล่าสุดอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปก็คือโมเดลลิ่งเดียแล้วก็น้ำอุ่น
ลงข่าวนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม
เพราะน่าสังเกตว่าแล้วทำไมปาร์ตี้คนอยู่กันเป็นสิบคนแบบนี้
ทำไมไม่เมาอืมคลิปนี้นายอัจฉริยะบอกว่าจะเป็นหลักฐานได้
ค่ะแล้วก็นำหลักฐานกลุ่มไลน์มีตั้งหลายกลุ่มค่ะ
สี่ห้ากลุ่มเลยทุกกลุ่มมีคนที่จัดงานปาร์ตี้อยู่
ร่วมด้วยลักษณะข้อมูลในกลุ่มเหมือนกับเป็นกลุ่มลับ
มีภาพของพริตตี้ที่มารับงานในลักษณะแนะนำตัว
และที่สำคัญค่ะ มีภาพอนาจารย์ด้วยค่ะ
ส่งไปในกลุ่มไลน์กลุ่มลับนี้ค่ะนายอัจฉริยะก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนถูกถ่ายคลิปหมดอะ เอาเป็นว่าทุกคนทุกคน ทุกคนถูกถ่ายคลิปหมดเอางี้ว่ะถูกถ่าย
คลิปหมดแล้วก็เป็นการเหมือนกับไลฟ์สด นะแล้วก็เขาจะให้แนะนำเหมือนว่าให้แนะนำตัวเองอะไรเงี้ยจะจะเป็นลักษณะแบบนั้นเท่าที่เราได้คุยกับเหยื่อนะ หลายๆคนเหมือนคลิปที่เราเปิดไปที่ในในเฟซอะก็จะเป็นเหยื่อรายหนึ่งที่เคยมาแล้วก็จะถูกแนะนำตัวอย่างนี้ทุกครั้ง
ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องที่ว่ามีการโดนตบกันจำได้ไหมคะ
เขาก็ชี้แจงก่อนว่าวันนั้นน่ะไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือวันที่สิบสี่
มันคือก่อนวันเกิดเหตุลาลาเบลพริตตี้ที่โดนทำร้ายเนี่ยชื่อมินิหรือว่าคริส
ซึ่งคนที่มีเรื่องกันก็คือเป็นผู้หญิงด้วยกันเป็นแฟนของเพื่อนเจ้าของบ้าน
แต่เจ้าของบ้านไม่ได้ทำอะไรน้อง และกรณีที่น้ำอุ่นมาที่บ้านหลังนี้โมเดลลิ่ง
บอกว่าไม่รู้เรื่อง แล้วก็ยังบอกอีกว่าไม่ได้เป็นโมเดียวที่ส่งเด็กไปที่บ้านหลังนั้น
แต่ที่เคยส่งไปไม่เคยมีปัญหาเลยไม่เคยมีใครมาบอกว่าโดนมอม
บางคนยังบอกว่าอยากกลับมาอีกด้วยซ้ำไม่เคยมีใครบอกว่าต้องโดนบังคับกินเหล้า
ตำรวจเรียกก็ให้ความร่วมมือทุกครั้งไปให้ปากคำไปให้ข้อมูล
รอสรุปผลสำนวนละกันว่ามันถูกผิดหรือเปล่าเพราะว่าตัวเธอเนี่ยบริสุทธิ์ใจพอ
คุยกันในแชทเนี่ยนะคะก่อนที่จะเข้าไปรับงานที่บ้านบางบัวทอง
เวลาเที่ยงถึงห้าโมงเย็นบัตเจ็ตสามร้อยหักห้าร้อยมีทิปหน้างาน
สถานที่บางบัวทองแบบเนี้ยค่ะใครที่เห็นบรอดแคสต์งานนี้แล้วรู้สึกว่าอะ
เวลาได้จำนวนเงินได้ทุกอย่างโอเค แล้วอยากที่จะเข้าไปรับงานนี้
ก็จะส่งข้อมูลส่วนตัวของตัวเองมาโมเดลลิ่งก็จะส่งข้อมูลเนี้ย
แล้วดูว่าตรงกันไหมถ้าทางบ้านบอกโอเคชอบใจถูกใจ
เอาคนนี้ก็แล้วกันก็ถึงจะเป็นการรับงานอย่างสมบูรณ์แบบ
แล้วก็จะค่อยส่งโลเคชั่นนี้ให้กับน้องพริตตี้ที่ได้งานแล้วน้องก็ไปที่งาน
ตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะทั้งสองคดี
คดีการเสียชีวิตของลาลาเบลกับคดีพริตตี้เดียเนี่ยนะคะ
หลักฐานมาจากหลายช่องทางมากนะคะตำรวจบอกทั้งทางโซเชียลทั้งนายอัจฉริยะ
คือหลักฐานมันมาเยอะมาก ตำรวจบอกว่าหลักฐานทุกอย่างมีความหมายนะคะ ค่ะ
โดยเฉพาะคลิปไม่รู้ใครปล่อยออกมาแหละคลิปภาพต่างเหล่านี้
ตำรวจบอกว่ามันสำคัญสำคัญตรงที่ว่าแล้วไอ้คนถ่ายอะ
มีเจตนาอะไรในการถ่ายคลิปนี้คุณเอาไปโพสต์เอาไปขายในลักษณะเป็นกลุ่มไลน์
ลับกลุ่มเฉพาะอะไรหรือเปล่า อันนี้คุณอาจจะมีความผิดด้วย ค่ะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าและหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ต้องตรวจสอบทั้งหมดตำรวจบอกว่ายังไม่จบนะคะ
ยังอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้นะคะยังรอดูความคืบหน้ากันต่อ